จับได้แล้วนะนะครับคุณลุงสุขุมพันธ์
คุณลุงสุขุมพันธ์ที่น้องคนนี้ไอ้ตัวน้อยเนี่ยเตะบอล
จะเตะเข้ากำแพงไปโดนหลังลุงเข้าแล้วลุงต่อยอะ

นี่แหละครับกล้องวงจรปิดนะครับที่ท่าน้ำปากเกร็ดตรงใต้สะพานพระรามสี่เขาว่างั้น นะ นะครับ ค่ะ
บันทึกภาพเด็กผู้ชายเสื้อสีเหลืองคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ขออภัยอายุแปดขวบ คือเล่นบอลอยู่แหละเล่นกับเพื่อนแล้วเตะบอลนะครับ
ไปโดนผู้ชายสูงอายุยืนอยู่ตรงรถขายไอศกรีม คือน้องก็ยกมือไหว้ปลกปลกนะนะครับยกมือไหว้ขอโทษสองครั้งแล้วนะครับ
แต่ว่าท่านก็ยังอารมณ์เสีย เขาไปต่อยนะ ไปต่อยเด็กนะ เหตุเกิดช่วงบ่าย ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ ต่อมาพ่อของเด็กผู้เสียหายเนี่ยเอาหลักฐานนะครับ เป็นรูปหน้าของลูกเนี่ยมีรอยฟกช้ำ
มาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนครับเล่าบอกว่าลูกผมก็เตะบอลอยู่กับเพื่อนคือลูกมันจะเตะเข้ากำแพงนะแต่บอลมันพุ่งไม่รู้มันไซส์หรือวางเท้าไม่ดี นะไปเตะนะครับโดนคุณลุงเข้านะก็รีบยกมือไหว้แล้วแต่อีกฝ่ายไม่ฟังเลยกระชากคอเสื้อแล้วง้างหมัดต่อยแล้วก็ยังปากุญแจใส่หน้าลูกอืม ด้วยไปแจ้ง
ความแล้วล่ะที่สภ.ปากเกร็ด ตำรวจนะครับชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดก็ควบคุมตัวนายสุขุมพันธ์นะครับนี่นี่นี่นี่คนนี้นายสุขุมพันธ์สิริเกิดสกุลครับอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านเอื้ออาทรวัดกู้สอง นะผู้ชายในคลิปในกล้องวงจรปิดนี่แหละเอาตัวมาสอบสวนเนี่ยเขาก็ยอมรับ
โมโหนะโมโหรอจะซื้อไอติมกินน่ะนะ
เตะบอลมาใส่ตอนจะกินไอศกรีมเนี่ย

แต่ต่อยไม่โดนนะเด็กมันหลบต่อยไม่โดน
ว่าอย่าต่อยต่อยหลบ ก็คือลุงฮุกฮุกต่อยแล้วแต่น้อง
เรา ไหนเลยเด็กเขาพูดนะนะแล้วก็ต่อยที่ตรงเนี้ยเขาไปสองทีมันบวมแม่เขาถ่ายไว้ นะ จริงที่ในมุมของลุงอะ แต่ต่อยจริง อืม ไม่โดน เรื่อง โดนไหมหรือไม่โดน

โอ้ลักษณะของท่านไม่น่าใจร้อนเลยนะ
ดูดูภาพตอนเด็กเตะบอลอีกทีได้ไหม

กำแพงอยู่ไหนกำแพงอยู่มุมขวาเหรอ เนี่ยในจังหวะง้างเมื่อกี้เนี่ย
คือไม่ได้เห็นตอนเตะโดนแบบ เต็มๆไง อ๋ อแหมนะ
เห็นแบบหลังจากที่เตะโดนไปแล้วแล้วลุงก็แบบโมโหแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ตอนชกโดนจริงหรือเปล่าด้วยนะ
นี่แหละฮะก็ลุงบอกเสียใจนะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อหารทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับดำเนินคดีกันไป
เรื่องของค่าเสียหายเยียวยาก็เดี๋ยวคุยกับพ่อเขาเอานะครับ อืม